สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้อังคารที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับคืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่จังหวัดระยองลูกชายผู้ใหญ่บ้านขับรถกระบะพาเพื่อนไปเที่ยวน้ำตกแต่ว่าขากลับถนนลื่นรถเสียหลักฟาดกับเสาไฟฟ้าข้างทาง

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายธนพรผู้ตาย
ขับรถกระบะพาเพื่อนไปเที่ยวน้ำตกเขางวงช้าง
และกำลังขับรถกลับบ้านท่ามกลางฝนที่ตกลงมา
คาดว่าขับรถมาด้วยความเร็วประกอบกับถนนลื่น
ทำให้เสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์
บนถนนสายวัดป่าบางลี่ในพื้นที่หมู่แปด
ตำบลมะขามล้มอำเภอบางปลาม้า
ปฏิเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสมบูรณ์อยู่ยงอายุเจ็ดสิบสามปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่กลางถนน

ตำรวจสพบังปลาม้าสอบสวนคนขับรถกระบะอ้างว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขนปลาไปส่งที่ตลาดเมืองสุพรรณบุรี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุพยายามเร่งเครื่องแซงรถคันหน้า

กำลังจะเลี้ยวรถจักรยานยนต์เข้าซอยฝั่งขวา
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดอุดรธานีเกิดเหตุสลดขึ้น
เมื่อรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างพังยับเยินทั้งคัน
บนทางหลวงชนบทจากอำเภอโนนสะอาดมุ่งหน้าอำเภอหนองแสง
และเฉียวชนรถจักรยานยนต์อีกสองคัน
ทำให้เด็กชายวัยเจ็ดขวบเสียชีวิต
สอบสวนนายพิชัยโพบุญเรืองอายุ สี่สิบเจ็ด ปีทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
พาภรรยาและลูกชายวัยเจ็ดขวบไปรับจ้างทำไร่รายวัน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจอดรถอยู่ข้างทาง

โดยให้ภรรยากับลูกชายนั่งรอบนรถ

รถกระบะก็เสียหลักพุ่งมาชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเต็มแรง

ส่วนภรรยาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกันบริเวณแยกบ้านพักคลังจังหวัด
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะมิซูบิชิสีขาว

และตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจรพังเสียหาย

สภาพด้านหน้าซ้ายได้รับความเสียหาย
สอบสวนคนขับรถกระบะมิซูบิชิอ้างว่า

แต่พอมาถึงสี่แยกบ้านพักคลังจังหวัด
ไม่ทันได้สังเกตว่ามีรถกระบะอีกคันขับมา

และเสียหลักชนกับตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจร
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ